ไปหาอะไรทานกันต่อเลยดีกว่าร้านนี้นี่นะคะต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากค่ะเพราะว่าเขาดังถึงกรุงกับร้านเตี๋ยวตุ๋นอยู่ที่
จังหวัดขอนแก่นเราไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเขามีเมนูเด็ดอะไรอย่างไรกันบ้าง ครับ
สำหรับใครที่ผ่านไปมาแถวถนนมิตรภาพนะคะจะได้กินของอร่อยคุ้มค่าราคาประหยัดแน่นอน
และที่สำคัญคืออิ่มจุใจไม่ต้องสั่งเพิ่มที่ร้านนี้ล่ะค่ะเตี๋ยวตุ๋นดังถึงกรุง
ถนนมิตรภาพสายขอนแก่นนครราชศรีมาช่วงบ้านโนนศิลาตำบลโนนศิลา
หมูเนื้อแล้วก็ยังมีข้าวหน้าหมูตุ๋นข้าวหน้าเนื้อตุ๋นเอาไว้บริการด้วยนะคะ
ราคาก็เพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคุณค่ะดูสิชามใหญ่ยิ่ง
มีอะไรมากมายหลายสิ่งให้รับประทานกันนะคะ
และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ใครมาแล้วจะต้องโอ้โหแน่นอนก็คือว่า
ก๋วยเตี๋ยวชามอ่างยักษ์ค่ะคุณผู้ชม

ถูกต้องซึ่งเป็นเมนูขวัญใจคนกินจุ
ชามเดียวจะเต็มไม่ต้องสั่งเพิ่มกันเลย

ว่าจะเป็นเนื้อตุ้นหมูตุ้นไข่ลาวาลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
รวมกันอยู่ในชามเดียว

มีให้เลือกนะถ้าใครไม่กินหมูหรือไม่กินเนื้อก่อน
สั่งแยกกันไปตามสะดวกตามชอบใจนะคะ
ที่เด็ดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว

เจ้าของเนี่ยเขาคิดค้นสูตรขึ้นมาเฉพาะเลยนะคะ
เรียกว่าละมุนลิ้นกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุง
และราคาแบบชามยักษ์เนี่ยก็แค่หกสิบห้าบาท

เพิ่มอีกสิบห้าบาทคุณได้ชามยักษ์แบบนี้ไปเลยนะคะ
ใครอยากไปพิสูจน์ความยักษ์ความอิ่มความจุความแน่นเนี่ยนะคะ
ไปได้เลยร้านเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้า

ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะเพราะว่าเขาอร่อยจริงเด็ดจริงจ้ะ
โอ้โหใหญ่โตจริง
ยักษ์มากเลยอะทานคนเดียวเนี่ย
ถ้าจะอิ่มไปสามวันแปดวันเนอะ
ไม่ไหวทานคนเดียวต้องไปกินหลายคน

เพราะมีคุณผู้ชมบอกมาไงว่ากลัวผอม
คุณช้างบอกกลัวผอมก็เลยต้องทานเยอะ

ก็ทานไปเลยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามอ่างเท่านี้

บางคนบอกผอมแล้วดูไม่ดี

มือนคุณชนะเลย

เพราะหน้าหนาวถีบออกเลยบังพัดลม